Mitsubishi Pajero Sport Design for Perfection แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
อมยะปะ ฮ่าฮ่าฮ่า
มาเล่นของอะไรใส่น้องแถวนี้

หยุดได้แล้ว มาเล่นของอะไร เสกให้ ตัวเองด้วยฮะ

เปล่าไม่ได้เล่นของไม่ได้เสกข้าวสารไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วมาเสกเป็นผงทำไมน้องกลัว
อะเป็นสมุนไพรที่แบบว่าทำให้ผิวเราสวยใสไงในราคาประหยัด

เอาแล้วแฟนจะหลงจะรักได้ยังไงอะ

ใช่สวยใสเลยเลิศมากรู้หรือเปล่าว่ามันจะดีแค่ไหน

อะถ้างั้นไปช่วงนี้เลยดีกว่าค่ะ
ช่วงแม่บ้านติดเรท
ช่วงแม่บ้านติดเรท
พี่กาวนะพูดเลยนะว่ามันเป็นทางลัด

สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะมีผิว

รับรองเลยว่าจะชอบมากเลย

ตำรับสมัยคุณแม่ยังสาว

ช่วยขจัดเซลล์ผิวด้วย

ทำความสะอาดผิวไปพร้อมๆกัน

ง่ายดายมากๆเลยนะคะเขาบอกว่า
นำผงขัดหน้าผสมกับน้ำสะอาด

แล้วก็ค่อยๆขัดเบาๆนะคะให้ทั่วใบหน้าประมาณ ห้า นาทีค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดตามปกติทั่วไปได้เลย
งั้นเรายกเวลาต่อไปนี้นะคะให้ป้าพิมดีกว่า

ขอสูตรหน่อยขัดผิวว่าต้องเป็นยังไงช่วงนี้เลยค่ะ
ธีมในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง
ผงขัดสมุนไพรไทยผิวใสได้ในราคาประหยัดนะคะ
โดยที่ทั้งสองแบรนด์ที่จะนำมาพูดถึงในวันนี้นะคะ
บอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของเรามานานมากนะคะ
ไม่ว่าจะเดินเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตไหนร้านค้าไหนคุณจะต้องเห็นกันเป็นประจำนะคะ
คือผงขัดสุภาพรนั่นเองนะคะ
ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากสารเคมีนะคะ
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดซองนะคะ
เพื่อจะเปิดดูเนื้อผลิตภัณฑ์ด้านในนะคะ
ดูกลิ่นดูสีดูเนื้อสัมผัสนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
เป็นกลิ่นสมุนไพรแท้เลยค่ะ
คือแบบรู้สึกได้เหมือนเป็นอะไรที่
สมัยคุณย่าเขาก็ใช้กันตั้งแต่สมัยคุณแม่เขาก็ใช้กัน
คือแบบมีแต่กลิ่นของความเป็นสมุนไพร
ไม่มีความเป็นเคมีอยู่ในตัวของเขาเลยนะคะ

ว่าจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ
ออกแนวสีขมิ้นนะคะ
ไม่ได้เห็นสีสันกันแล้วนะคะ พิมขอจับตัวเนื้อดูนะคะ
ว่ามีความละเอียดหรือความหยาบอย่างไรนะคะ
คือให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสมุนไพรที่

แต่ว่าจะยังมีเนื้อที่แบบว่าหยาบนิดนึงนะคะ

เหมาะสำหรับที่จะนำมาขัดผิวนะคะ เพราะจะได้ช่วยดึงเซลล์ผิวที่ตายแล้วของเรา
ว่าจะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
แล้วก็ผสมด้วยน้ำนะคะนิดหน่อยนะคะ
เวลาผสมเนี่ยนะคะทิปหนึ่งอย่างเลยคืออย่าผสมจนแฉะเกินไปนะคะถ้าเกิดผสมจนแฉะเกินไปเนี่ยผลิตภัณฑ์จะไม่สามารถขัดผิวได้นะคะเพราะว่าเขาเหลวนะคะทำให้เวลาคุณลงบนผิวปุ๊บเนี่ยก็คือจะไหลไปกับผิวเลยนะคะจะไม่เกาะผิวแล้วก็ไม่สามารถสครับได้ค่ะ
นั้นนะคะ เดี๋ยวพิมจะใช้ทั้งหมดตรงนี้นะคะ มาสครับที่หลังมือนะคะ
เป็นอย่างที่พิมคิดจริงๆนะคะคือเนื่องจากว่าเนื้อของเขาเนี่ยนะคะไม่ได้ละเอียดเหมือนแป้งเด็กอย่างที่พิมบอกตอนแรกเขาจะมีความหยาบนิดๆนะคะเรียกว่าเป็นการบดที่กำลังพอดีนะคะ
เมื่อผสมกับน้ำแล้วเนี่ยจะกลายเป็นเนื้อสครับนะคะที่นุ่มนะคะไม่ขูดผิวนะคะ
หลังจากนวดหมุนวนแล้วนะคะ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณสครับเป็นประจำนะคะ อย่างเช่น สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ หมุนวนเพียงสักแค่ประมาณหนึ่งนาทีก็พอค่ะ
จะได้ไม่เป็นการทำให้ผิวของคุณเนี่ยล้ามากเกินไปนะคะ
พิมเชื่อว่าเมื่อสักครู่นี้หลายๆท่านอาจจะกังวลใจอยู่นะคะว่าโอ้โหเหลืองขนาดนี้แล้วตอนล้างเนี่ย จะล้างยากไหมนะคะ
แล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะติดผิวไหมนะคะ บอกเลยว่าล้างง่ายนะคะ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยไม่ติดผิวนะคะ สิ่งที่ยังคงอยู่บนผิวของคุณคือ ผิวที่ดูสวยนุ่มกระจ่างนะคะ แล้วก็หอมสมุนไพรค่ะ

ว่างเลยนะลูกเพิ่งรู้เนี่ยว่าขัดแค่หนึ่งนาทีก็พอแล้วจะมาลองไปทำตามป้าพิม
ก็ต้องลองเลยสิ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งตัว แต่ว่าตอนนี้พักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามารีวิว

เดี๋ยวพักแป๊บเดียวนะพี่กาวปวดฉี่มากเลยนะนะนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามารีวิวอีกหนึ่งตัวค่ะช่วงหน้าค่ะ